เจ้าหน้าที่สองจังหวัดสนที่กำลังกันนะครับทั้งระนองและชุมพรเข้าไปตรวจสอบในป่าทึบ
พบว่ามีในทุนบุกรุกป่านะครับไปทำเป็นสวนยางพาราครับ
ทางด้านของนายสุรวุฒิ สุนทมุสิกนะครับเป็นหัวหน้าเขตพันรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ
ที่ป่าควนแม่ยายหม่อนนะครับที่ระยองขอไปครับที่มรนองชุมพรนะฮะ
ส่วนที่กำลังกันกับทหารเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในจังหวัดระนองแล้วก็ชุมพรรวมกว่าสองร้อยนายนะครับ
ก็ขึ้นรถไปครับเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งแบบกระบะแล้วก็รถหกล้อ

จากว่ารถปกติไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับ
จากนั้นก็เดินทางเข้าไปในป่ากลางหุบเขา
ในพื้นที่บ้านครองเงินหมู่ห้าตะบนพระรักษ์อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
หลังตรวจสอบจากภาพถ่ายทางอากาศ
พบว่ามีการบุกลุกพื้นที่ป่าอีกแล้วนะครับ
เมื่อไปพบก็ไปถึงเนี่ยพบต้นยางพาราจำนวนมาก
แม้กระทั่งในหุบเหวก็มีการปลูกยางพาราไว้เหมือนกัน

มีในทุนในอำเภอหลังสวนที่ชุมพรเนี่ย
เข้าไปบุกรุกจับจองพื้นที่แล้วก็ว่าจ้างให้ปลูกยางพาราเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิต
ซึ่งแม้จะเป็นพื้นที่อยู่ห่างไกลในหุบเขาก็ตามแต่ว่าในทุนก็ยังสามารถจ้างแรงงานต่างด้าวเข้าไปกรีดยางพาราได้นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็กระจายกำลังกันตัดเลยครับตัดทำลายต้นยางพาราทั้งหมด
เพื่อไม่ให้นายทุนนั้นเข้าไปหาประโยชน์ในพื้นที่นี้ได้อีกนะครับ